เชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นคลิปนี้ไปแล้วนะคะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์เมื่อวานระหว่างพิธีไว้อาลัยให้กับคุณแตงโมนิดามันจะมีอยู่ช่วงนึงอะค่ะที่เห็นคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมนิดาแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยเนี่ยนะคะ
ยืนคุยอยู่กับคุณเต้ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวชื่อดังคุณพิงกี้สาวิกาคุณเต้ขวามือคุณกระติกซ้ายมือแต่คุณผู้ชมนี่คุยอะไรกันทำไมใช้คำว่าอะไรดีล่ะออกรถออกชาติถึงขั้นเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าผากของคุณกระติก

โอ้โหคุณกติกยกมืออย่างเงี้ยไม่รู้ไหว้หรือปัดหรืออะไรยังไง เขาคุยอะไรกัน คุยกันอยู่สักประมาณห้านาทีได้นะคะ สักพักคุณกติกก็ นั่ง นี่ คุณเต้ก็อะไปคุยกับคนอื่นคุณเต้ภรดานะคะเป็น ผู้จัดการของคุณพิงกี้สวิกา นี่คุณกระติกอิสริน คนเห็นคลิปนี้คอ่า ครับใช่ครับนี่ อันนี้นั่งลง ละ ครับนแชร์กันในโลกออนไลน์ ทุกคนสงสัยเหมือนกันเขาคุยอะไร ครับ
พี่หนุ่มกรรชัยค่ะ พี่หนุ่มกรรชัยเขาไปงานด้วย เมื่อ วานเขาไปร่วม งาน คือพี่หนุ่มเขาก็เห็นคลิปเนี้ยเขาก็ไปคุยกับคุณกติก พี่หนุ่มยืนกอดอกคุยเลยนี่คือนักข่าวส่งคลิปให้พี่หนุ่มดูแล้วพี่หนุ่มเห็นปุ๊บพี่หนุ่มเรียกกติกมาคุยขอคุยหน่อย พี่หนุ่มแบบยืนคุยอยู่สักเกือบห้านาทีได้นะคะ แเมื่อวานไป ฮะ เมื่อวานก็ไปอีกฮะครับ ครับ มันอะไรกันเกิดอะไรกันขึ้น ล้วเมื่อวานนี้พี่หนุ่มก็ให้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

คุณกติกบอกว่าคุณเต้ก็คุยแบบนี้อยู่แล้วเวลาคุยจะแบบออกท่าออกทางอะไรเยอะ แต่หลายคนที่เห็นบอกโอ้โหสงสัยนี่เต้นี่ไปใส่กระติกชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือเปล่า นี่นี่เหมือนแบบอะพูดตรงๆเหมือนไปด่าอะไปด่ากติกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อ่าพี่หนุ่มบอกเขาก็มาเนี่ยกติกบอกมาพูดประมาณว่าถ้าตอนนั้นไม่ไปยังอยู่ในที่เกิดเหตุคงไม่เกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้ นี่นะคะทีนี้ค่ะหลังจากมีภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ คุณกระติกเมื่อวานนี้ช่วงจังหวะที่ออกจากงานโอ้โหเดี๋ยว ครับ
คุณผู้ชมดูว่านักข่าว ไปถามว่ามีปัญหาอะไรกับเต้หรือเปล่ากับผู้จัดการส่วนตัวของคุณพิงกี้หรือเปล่า คุณกติกบอกเปล่าเลยไม่ได้ทะเลาะกันนั่นคือการคุยกันปกติ คุยปกติ คุณกติกบอกว่า บอกพี่เต้แล้วว่าอย่ามาชี้หัวหนูเดี๋ยวจะเป็นข่าวแล้วมันก็เป็นข่าวจริผมก็ต้องถามกันแหละ ปกตินะ อ่า งๆ เขาบอกเขาคุยกัน